เมื่อวานนี้เราเล่าถึงลุงเจ๊ก
ลุงเจ๊กลุงนรศักดิ์ที่โดนสาวยี่สิบเจ็ดหลอกอะ
หมดไปสิบล้านนะครับ
วันนี้มีข่าวข่าวดี

ตอนนี้ได้คืนมาสองล้านแปดแสนบาทแล้ว
ส่วนไอ้ที่ดินที่ขายเจ็ดล้านห้านะฮะ

นี่คือคุณลุงนรศักดิ์ศรีพิรุณทิพย์นะครับ

คุณลุงสายเปชาวประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
ที่วันก่อนนี่ท่านเอาเสือพัดลมของใช้จำเป็น

มาเยี่ยมนางสาวชนกนันตุ้มเขียว
หรือว่านัดดาอายุยี่สิบเจ็ดปี
แม้ว่าจะถูกผู้หญิงคนนี้
หลอกเอาทรัพย์สินไปกว่าสิบล้านบาทแล้วนะครับ
ต้องไปแจ้งความจับแต่ว่าเสียเจ๊กนะฮะ
ก็ยังเป็นห่วงเพราะว่ายังไม่มีญาติมาเยี่ยมเธอ

เจ๊กย้อนอดีตเล่าบอกว่าตอนเป็นนุ่มทำงานอย่างเดียวนะฮะ
โอ้โหท่านต้องทำงานเก่งมากนะมีเงิน เก็บมี ที่ดินใช่มี เงินเก็บ

พอแก่แล้วอยากมีลูกไอ้ปุ้ยอยากมีลูกมีครอบครัว
แต่ว่าสเปคของคุณลุงก็คือ
แม่ของลูกจะต้องอายุประมาณยี่สิบห้าปีแต่ไม่เกินสามสิบ
ที่ผ่านมาโดนหลอกมาตลอดหลายครั้งเลย
คนแรกอยู่ที่กำแพงเพชร
บอกว่าจะแต่งงานด้วยโอนเงินให้แสนนึงเบี้ยวงานแต่งซะงั้น
คนที่สองเป็นชาวสมุทรปราการอายุ๒๓
บอกว่าแม่ของฝ่ายหญิงป่วยเป็นมะเร็งโอนเงินไปช่วยแสนห้า
เสร็จปั๊บหายเงียบจ้อยไปอีกคนนึง
คนที่สามเป็นชาวมงค์คนนี้ลุงโอนให้แสนนึง
ไม่รวมกับที่ไปไปมาที่บ้านแล้วให้เบี้ยบ้ายลายทาง

รวมแล้วโอนเงินให้ผู้หญิงรายละไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
ไม่น้อยกว่าสิบห้าคนครับ
ซึ่งทั้งหมดไม่เคยแตะเนื้อต้องตัว
ตอนนี้คุณลุงบอกนี่นี่อันนี้

ไม่ใช่ดอกเบี้ยเข้านะ สอง ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์อะยอดเงินคงเหลือ
บอกว่าเหลือแค่นี้แล้วเหลือแค่นี้แล้ว
ตอนนี้เนี่ยอยากจะได้คนจริงใจเท่านั้น
ที่อยากจะมาอยู่และรักกันไปตลอดชีวิตแต่ไม่โอนเงินก่อนแล้วนะ
ล่าสุดครับที่ผมบอกไปตอนต้นข่าวผู้หญิงคนที่นะฮะ
หลอกให้เอาทรัพย์สินไปสิบล้านกว่าบาทเนี่ย
ยอมคืนเงินให้แล้วสองล้านแปดแต่ยังเหลือจาก
การขายที่ดินเจ็ดล้านห้าใช่ไหมอันนี้ตกลงกันอยู่เจรจากันอยู่
เจ๊กยอมรับว่าเจ็บช้ำมากเพราะว่าไม่เคยเจอผู้หญิงจริงใจ
แม้แต่คนเดียวมีแต่หลอกเอาเงินแล้วก็หนีไป
หลังจากเป็นข่าวนะครับผู้หญิงก็โทรศัพท์มา
ขอร่วมชีวิตอีกเยอะเลยนะเข้ามาต่อคิวแต่ลุงเจ๊กบอก
ตอนนี้เริ่มรู้สึกปลงเพราะคิดว่าน่าจะเสียมากกว่าได้
แล้วก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวันไม่อยากจะถูกหลอกอีก
โอ้น่าเห็นใจจริงฮะลองฟังครับ
เดือนปีที่นี่มันไปเข้าแอปเท่านั้นเองมันก็
กี่ครั้งเงินในนั้นเท่าไหร่มันก็เอาออกหมดเลยเราเหลือให้ติดสองร้อยสี่สิบบาท
สร้างตัวด้วยกัน เขาต้องการเงินโดยการเขาหลอกเอาขายเท่าไหร่เขาก็ขายเพราะเขาไม่ใช่ที่ดินของเขา
เขาขายได้เจ็ดห้าเจ็ดล้านห้าเขาก็หอบเงินหนีเลย
ทีนี้ก็ไล่วงจรปิดที่กรมที่ดินไล่วงจรปิดที่ที่สำนักงานไทยพาณิชย์
มึงเอ้ยหนีไปยังไงพ้นอะ ตามจับมาแล้ว
หมดแล้วแล้วขายที่ได้มันก็ตั้งตั้งเกือบสิบล้าน
มันก็ยังเอาหอบหนีไปแล้ว
คุณจะยอมรับเขาเอามาเป็นเมียบอ มันเป็นไปไม่ได้
นี่จากหัวใจรักคราวนี้ถอดหัวใจพูดเลย
ส่วนบ้านของลุงเจ๊กทำเป็นเล่นนะคุณผู้ชม
ยังไม่ธรรมดานะมีเนื้อที่ประมาณเก้าไร่หนึ่งงานเศษ
อยู่ติดถนนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
คือเป็นลักษณะตึกแถวสามคู่หาแต่มันอาจจะเก่าสักหน่อยนะ
โดยรอบมีนะฮะมีสวนพืชสวนปลูกปลูกอยู่เต็มเลยนะครับ
เพื่อนบ้านของลุงเจ๊กเนี่ยเล่าบอกว่าคุณลุงเป็นคนเปิดเผยนะฮะ
คบกับผู้หญิงคนไหนก็จะมาเล่าให้ฟัง
ที่ผ่านมามีผู้หญิงมาหาเป็นประจำประจำเลย
ส่วนใหญ่อยู่ได้แค่สองสามวันแล้วก็หอบกระเป๋าออกจากบ้านไป
คือเพื่อนบ้านคิดว่าอาจจะผิดหวังพอมาเห็นสภาพบ้าน
สภาพบ้านลุงเจ๊กก็เลยแบบโอ้ไปดีกว่า
ซึ่งจริงคุณลุงมีตังค์มีที่ดินติดถนนเกือบสิบไร่
จะแบ่งขายไปสองงานเมื่อปีที่แล้วได้เงินมาล้านกว่าบาท
คุณลุงเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายนะครับสมรรถะ
หลังจากเห็นข่าวรู้สึกสงสารคุณลุงเพราะว่าลุงเนี่ยทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิต
หวังจะมีความสุขในบ้านปลายกับครอบครัวที่หวังเอาไว้ฮะ
อือหือน่าจะไปออกอัลบั้มคู่ กับคนคนหนึ่งเขามีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนอืม
ออกอัลบั้มคู่ร้องเป็นดูโอเลย น่าจะเป็นดาวดวงใหม่ได้นะครับ